ดังนั้นเมื่อวานที่กองปราบ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเชิญทั้งสองฝ่าย

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทางด้านของเจ้าสัวเปรมชัยเอง

ต้องการทราบในสองประเด็น

การแจ้งข้อหานายเปรมชัยกับพวกชัดเจนเพียงใด

ประเด็นแผนผังการยิงเสือ

จะนำไปประกอบการเขียนคำฟ้อง
นายเปรมชัยต่อสารจังหวัดทองผาภูมินะครับ

หัวหน้าวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

ก็มาพบพนักงานสอบสวน
โดยนำภาพเสือดำที่มีการจำลอง
ร่องรอยบาดแผลการถูกยิงทั้งสี่ด้าน
มามอบให้กับพนักงานสอบสวน

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ก็หัวหน้าวิเชียนบอกว่า
ไม่รู้ว่าวันนี้มาเนี่ย
จะมาแล้วก็มาพร้อมกับ

เออนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย

โดยนำแผนผังภาพถ่ายเสือดำ

ด้านพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล

เดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองเลยนะ

หัวหน้าวิเชียนแล้วก็สอบปากคำ

นายยงโดดเคลือ นายธานีทุมมาศ

โดยพลตำรวจเอกศีวรา

ตามที่อายการสั่งให้พนักงานสอบสวน
ชี้แจงพฤติการการกระทำความผิด

สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก

วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม

ใช่ค่ะ ข้อหาเดิมครับ ชี้แจงพฤติการให้ชัดเจนขึ้น นะครับซึ่งซึ่งพฤติการเนี่ยพนักงานสอบสวนได้
งไปแล้วตั้งแต่ในชั้นรับตัวครั้งแรกนะฮะแต่ทางทางท่านอัยการท่านให้แจ้งเพิ่มนะฮะก็แจ้งเพิ่ม นะฮะให้ชัดเจนยิ่ง
คือทั้งสองฝ่ายต่างก็นำหลักฐาน

ที่จำลองวิถีกระสุนมาให้นะครับ

นำหลักฐานเอกสารมามอบให้เพิ่มเติม
ตอนนี้ทางพลตำรวจเอกศิวราบอกว่า
สรุปเอกสารพร้อมการสอบปากคำให้เสร็จภายในเที่ยงวันนี้
และจะสามารถสรุปสำนวนทั้งหมดส่งอายการได้
ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้
ตอนนี้ยังยืนยันแจ้งข้อหาเดิมนะ
แต่ว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ต้องการที่จะให้แจ้งข้อหาเพิ่ม
ในกรณีให้การเท็จเรื่องของงาช้าง

ก็สามารถที่จะกระทำได้
แต่ต้องดูข้อมูลหลักฐานต่างนานาก่อนนะครับ
สรุปว่าตอนนี้ยังมีเก้าข้อหานะคะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการล่าเสือดำเท่านั้น
อกนั้นก็จะเป็นเรื่องของข้อหาติดสินบน
ข้อหาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ครอบครองงาช้างนะครับ
ส่วนเรื่องของการเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง
คำนวณเป็นสิ่งที่สังคมจับตามอง
ว่าตกลงแล้วราคาเสือดำหนึ่งตัวเท่าไหร่
ราคาไก่ฟ้าเท่าไหร่ราคาหมูป่าเท่าไหร่
และก็ความสูญเสียต่อระบบนิเวศเท่าไหร่นะครับ
คำนวณค่าเสียหายทางแพ่งกรณีล่าเสือดำ

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เสือดำจะพิจารณาข้อมูลนิเวศของเสือดำเป็นสำคัญ
โดยพบว่าเสือดำตัวที่นายเปรมชัยและพวกล่านั้น
เป็นเสือดำเพศเมียอายุประมาณ สามถึงห้า ปี
ราคาค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ
เพื่อนำเสือดำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ๑ตัว
มีการประมาณการว่า
ค่าตัวของเสือดำนะเฉพาะตัวนะคุณ

นี่ไปอิงกับการเปรียบเทียบราคาโครงการเพาะพันธ

เพื่อคืนสู่ถิ่นกำเนิดในธรรมชาติ

ซึ่งหมายถึงค่าการดูแลการเลี้ยงดูค่ายา
ค่าดูแลเสือดำจนโตขึ้นมา
อายุ สามถึงห้า ปีนี้นะฮะ
ค่าฝึกค่าอาหารต่างนี่นะครับ
สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้

มีราคาค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ

เป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท

หนึ่งตัวในราคาท้องตลาด
ราคากว่า สองหมื่นสองพัน บาท

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยเหมือนกันว่า

ราคา สอง ล้านกว่าบาทเหมือนกันนะครับ

ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
ก็ชี้แจงมาว่าเรื่องของระบบนิเวศ
ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้
เพราะเราไม่มีการเก็บงานวิจัยเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้

บุกลุกไปแค่ไหนเสียหายกี่ไร่
ต้นไม้พังเสียหายถูกตัดไปกี่ต้น
อันนี้คำนวณราคาได้ต่อระบบนิเวศด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ต่างยังคำนวณไม่ได้
ตอนนี้มีแนวคิดที่จะให้มีการคำนวณค่าเสียหาย
หากสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งตายในป่า
ไม่ว่าจะเป็นเสือไม่ว่าจะเป็นหมี
ไม่ว่าจะเป็นเก้งเป็นกวางเป็นสัตว์ต่างในป่า
คำนวณดูซิว่าถ้าตัวหนึ่งตายไป
จะส่งผลต่อระบบนิเวศอย่างไรบ้างนะฮะ
ผลกระทบต่อรอบข้างอย่างไร

น่าจะเป็นมูลค่าเงินเนี่ยเป็นเม็ดเงินเนี่ยเท่าไหร่
กำลังดำเนินการว่าจะทำเรื่องนี้อยู่นะครับ
ค่ะนั่นคือความคืบหน้าในช่วงเบรกนี้นะคะ